คลื่นซัดมาติดที่ริมชายหาดครองพล้าว
ขอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหน่อย
หลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ทีมค้นหาตำรวจสภเกาะช้าง
พร้อมญาติในสมบูรณ์ผู้สูญหาย

โอ้โหตอนนั้นค่ะศพตอนที่เจอนะคะ
มีเศษขยะมีเศษไม้เศษใบไม้ปิดบังอยู่
พอเปิดออกมาเห็นศพเท่านั้นแหละค่ะ
ญาติยืนยันเลยว่านี่คือนายสมบูรณ์
เจ้าหน้าที่นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลเกาะช้าง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งนะคะ
ขณะที่ทีมค้นหาบอกกับผู้สื่อข่าวว่า
สาเหตุที่สองวันที่ผ่านมาแล้วไม่เจอศพ
ก็เพราะกระแสคลื่นลมแรงปัญหาน้ำทะเลขุ่น
อีกทั้งเป็นช่วงที่กระแสน้ำวนหรือริปเคอเรนต์
พัดวนเอาศพวนไปวนมาอยู่ใต้ทะเล
จนวันนี้ครบสี่สิบแปดชั่วโมงค่ะ
ศพก็เลยลอยขึ้นมาเหนือน้ำและถูกซัดเข้ามา
เกยอยู่ที่ชายหาดปากคลองพร้าวพร้อมเศษขยะเศษใบไม้
ส่วนสภาพศพไม่มีบาดแผลใดเกิดขึ้นนะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือญาติจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปค่ะ